คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ในสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่แหละค่ะ
โอ๊คสมิทนะคะเป็นอีกหนึ่งบุคคลค่ะที่ใช้วิชาชีพของตัวเอง
วิชาชีพแพทย์นี่แหละให้ความรู้

โอ๊คค่ะได้เผยภาพที่เจ้าตัวนั้นนั่งในห้องทำงานนั่นแหละ
ตั้งโน้ตบุ๊กแบบนี้เลยคุณผู้ชม
โดยสามารถตรวจติดตามประเมินให้การรักษา
สั่งยาแล้วก็จัดอุปกรณ์จำเป็นในการดูแลตนเองค่ะ
และที่มีผู้ที่ผลตรวจโควิดโพสิทีฟนะ
สามารถเข้าร่วมได้ซึ่งจะมีแพทย์อาสาเข้าไปช่วยกันหลายร้อยท่านเลย
เพื่อลงทะเบียนไข้คนไข้ได้เลย
ที่มีความประสงค์จะสมัครอาสาด้วย

แล้วก็ยังบอกว่าตอนนี้เตียงขาดแคลนมาก
เพื่อเก็บเตียงไว้สำหรับเคสที่จำเป็น

แต่คุณหมอพยายามพยาบาลนะคะก็พยายามอย่างเต็มที่
นอกจากนี้ค่ะหมอโอ๊คนั้นยังได้สาธิตการตรวจโควิด
เจ้าตัวบอกว่าเนื่องจากการเข้าไปตรวจในสถานพยาบาลหนาแน่นมาก
ตอนนี้การตรวจด้วยตัวเองผ่านออยแล้วในคลิปค่ะหมอโอ๊คเนี่ยสาธิตไว้นะคะ
ก็จะมีการอธิบายถึงอุปกรณ์ที่อยู่ในชุดตรวจนั้นว่า
มีแผ่นตรวจค่ะมีลักษณะคล้ายกับที่ตรวจคัน
มีอุปกรณ์ในการเก็บตัวอย่างมีน้ำยาตรวจ
พร้อมสาธิตการตรวจแห่จมูกให้ดูด้วย
แล้วก็มีข้อแนะนำให้ทราบด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงหมอโอ๊คกันค่ะ ใส่เข้าไปโดยเราเงยหน้าให้ขนานไปครับ เสร็จแล้วหมุนห้าครั้งนะครับ พยายามบีบให้ตัวแปรงเนี่ย นะฮะ มันละลายสารเก็บตัวอย่างของเรา
ลงไปในน้ำยาให้ได้มากที่สุดสำหรับยี่ห้อนี้ให้หยดสามหยด นะครับแล้วก็รอครับเวลาของแต่ละชุดตรวจจะไม่เหมือนกันนะครับ
โดยเฉลี่ยก็จะประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อย่าอ่านผลหลังจากที่ผ่านไปเกินเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะจะแปลผลไม่ได้ครับ
ทำตามคำแนะนำด้วยนะคะข้างกล่องแต่ละกล่องเนี่ยนะแต่ละยี่ห้อจะมีเวลาในการตรวจในการรอไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นคุณหมอได้ให้ความรู้เอาไว้ค่ะ